มาดูเรื่องนี้ค่ะอันนี้ก็ออกจะแนวหลอนนิด

มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างค่ะจอดอยู่ไม่มีคนขับนะ
จอดอยู่กลางแดดจ้าๆเลย
แล้วอยู่ค่ะ มันหมุนเองค่ะ
เอ้าไปดูภาพกันสิมันหมุนยังไงช่วยดูหน่อย
ว่ามีใครเอาเชือกไปดึงมันหรือเปล่า
นี่แหละมันหมุนกลางวันแสกๆเลยเห็นแล้วก็แบบโอ้ยออกจะหลอนๆนะคะ
หลอนก็จริงแต่แต่คนที่เขาเขียนแบบว่าแคปชั่นเอาไว้ในคลิปอะบอกเมื่อผีหัดขับรถ
เพราะตายตอนหัดขับนะคะ

คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมที่ใช้
ได้ยากมากเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะแบบบ่งบอกได้ว่า มันไหลอะโดยธรรมชาตินี่มันผิดธรรมชาติ
แล้วก็หมุนทั้งสองรอบใหญ่เลยนะ

มันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้
แต่อย่างนี้อยู่มันจอด
แล้วอยู่อยู่มันก็หักคอ แล้วดูแฮนด์นี่คะ
ราวกับว่ามันเริ่มจะสตาร์ทด้วยตัวมันเอง
แล้วเหมือนมีคนบังคับแฮนด์อยู่
เนี่ยมันมันดูแบบ
มันไม่น่าเชื่อนะคะรถคันนี้ก็ไม่น่าหมุนได้ขนาดนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าของคลิปเขาก็หาคำตอบไม่ได้
เพราะว่าเขาก็ได้มาจากกล้องวงจรปิดอีกทีนึงเหมือนกัน
เราก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน
ได้แต่มานั่งเดาว่ามันมีการบังคับไหม
มันมีใครทำอะไรให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ก็แล้วแต่มุมมองของคนนะคะ
แต่ที่สำคัญเลยที่สงสารมากที่สุดเลยก็คือ

ไม่เกี่ยวเลยจอดอยู่ดีก็โดนชน
แล้วก็หาคู่กรณีไม่ได้ด้วย
รับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผ